มีรักจริงรักแท้นะครับผมถึงแม้ว่าจะผ่านอะไรมา
มากมายก็ยังไม่ทิ้งกันก็ถือว่าสุดยอด
มากๆครับผม ครับ มันท้อไม่ได้ ทำยังไง
จะให้เขาอยู่ได้นานที่สุด
เท่าที่เราจะทำได้ รู้สึกยังไงถ้า

ต้องจากลากับลุงในวินาทีสุดท้าย
ป้า ไม่อยากไปจากโลกนี้ อยากบอก
กอ้ายก็เฮ็ดบ่ได้ยามคิดฮอดอยาก
ก่อนก็ได้แค่คิด ขอเชิญคุณแซคชุมแพ
ครับเชิญครับ เอาไปเก็บไว้

กดดัน

จะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำ

เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้น
สูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท

ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่

ได้ฟังเนื้อเพลงต้นฉบับ

เปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณ

ร้องได้ให้ล้าน
องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน

สวัสดีครับคุณผู้ชมทั่วประเทศนะครับ

ไทยรัฐทีวีช่อง๓๒อยู่นะครับ

รายการขวัญใจของคุณผู้ชมนะครับ
ทุกเพศทุกวัยทุกจังหวัดทุกอำเภอกันเลย

เรียกว่าช่วยเหลือกันด้วยโดยการเรียกว่าทำบุญให้กัน
สำหรับผู้แข่งขันที่ร้องเพลงไม่ได้จริงเพราะตอนนี้มีชื่อว่าร้องได้ ให้บุญ
ร้องได้ให้บุญนะคะบอกเลยว่าจัดขึ้นเพื่อพิเศษจริงนะคะ
สำหรับคุณผู้ชมทางบ้านที่สมัครมานะคะมีตกอยู่ในสภาวะลำบาก
แต่ว่าไม่สามารถร้องเพลงได้เลยนะคะเราก็เลยเชิญพี่ศิลปินนักร้องนะคะ
ที่ขานรับกันเป็นอย่างดีมาร่วมร้องเพลงนะคะ
เพื่อให้ผู้ที่ตกอยู่ในสภาวะลำบากได้มีเงินเอาไปสู้ชีวิตนะคะ
กติกาเดียวกันเลยค่ะร้องครบสิบหยิบไปเลยหนึ่งล้านบาท
แล้วก็แน่นอนที่สุดนะครับศิลปินคนล่าสุดของเรานะครับ
ที่แล้วเขาก็มาทำการช่วยเหลือไปแล้วได้ไปแล้วสองเพลงด้วยกัน
รับไปแล้วสองหมื่นบาทจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากคุณเต๊ะตระกูลต่อ
แต่ว่ามาครั้งที่สองเนี่ยก็เป็นเรื่องราวที่ดีนะยิ่งมาบ่อยนะ
ตัวเงินที่จะช่วยผู้เข้าแข่งขันก็จะเยอะมากยิ่ง
ขึ้นครั้งที่แล้วนะได้ดูเรื่องราวความรักของลุงกับป้าไปแล้ว
เป็นยังไงบ้างประทับใจอะไรบ้างครับ

นะครับผมถึงแม้ว่าจะผ่านอะไรมามากมายก็ยังไม่ทิ้งกันก็

รักกันจริงรักกันมาสี่สิบกว่าปี
รักกันทั้งยามมีและยามไม่มี
ยามสุขและยามทุกข์
ยามนี้เรียกได้ว่าห่วงสุดท้ายของชีวิตคู่คู่นี้แล้วค่ะ
ชมภาพเรื่องราวชีวิตของคู่นี้กันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
สวัสดีครับ ลุงซื่อ ลุงศรี
นามสกุลหอมกลาง อายุ ห้าสิบแปด ปี

ลุงอยู่ร้านวัสดุก่อสร้าง
ลุงทำงานมาได้สิบห้าปีแล้วครับ
แฟนลุงชื่อคำศรีอายุห้าสิบสามปี
ป่วยหลายโรคเบาหวานไขมันความดัน
และเป็นไตวายระยะสุดท้ายครับ

เพราะว่าได้ทำงานแค่สามวันบ้างสี่วันบ้างต่ออาทิตย์
รายได้ผมก็ขั้นต่ำก็แค่สามร้อยกว่าบาท
พอได้เงินมาก็เอามาเป็นค่ารถ
ให้แฟนไปฟอกเลือดอาทิตย์ละสามวัน
ค่าใช้จ่ายของผมเองเนี่ยคือฟอกก็ฟอกฟรี
แต่ว่าเสียค่ารถไปกลับก็ประมาณสักสามร้อยห้าสิบหรือสี่ร้อยนะครับ
สาเหตุที่ลุงอยากมารายการร้องได้ให้ล้าน
ก็อยากได้เงินสักก้อนหนึ่ง
เพื่อ พาภรรยากลับไปตายที่บ้านครับ
ระยะนี้แฟนผมป่วยหนักเลยครับ
อยู่ตลอดเวลาว่า อยากไปตายที่บ้านพาเขากลับบ้านเถอะ
น้ำตาออกครับ ที่เขาบอกว่าเขาจะอยากไปตายที่บ้าน
คำว่าตายแค่นี้ผมก็สลดใจแล้ว
เพราะเราอยู่กันมาตั้งสี่สิบปี

ผมก็เหลือคนเดียวนี่แหละที่จะอยู่ด้วยกัน
ผมก็อยากจะประคองกันอยู่กันได้ไปนานๆ

ผมก็ว่าที่สุดของความสุขมันก็มีแค่นี้แล้วครับ
อยากบอกแฟนว่า ผมรักคุณมากที่สุด
ชีวิตคุณกับชีวิตผม
ผมก็รักเท่ากัน
คิดว่า สักวัน คงได้ทำในสิ่งที่แฟนต้องการครับ

ฝัน อาจจะเป็นจริงครับ อะนะครับก็เป็นเรื่องราวของ ลุงศรีกับป้าคำนะครับป้า คำศรีนะครับซึ่งทั้งสองท่าน ก็นั่งอยู่ทางด้านล่างแล้วนะครับขอต้อนรับนักสู้ ครับ
ลมหายใจสุดท้ายของภรรยาคือความหวังของชายชราผู้ขายแรงงานนะครับทางด้านล่างนะสวัสดีนะครับ คุณลุงศรีกับป้าคำศรีสวัสดีครับ สวัสดี ครับมาในรอบนี้ถ้าน้องเต๊ะ ทำได้อีกเพลงหนึ่งก็หมายความว่าลุงศรีกับป้าคำศรีเนี่ยจะสามารถไถ่ถอนบ้านได้เพราะว่าเอาบ้านไปจำนองไว้เท่าไหร่นะคะลุง
สามหมื่นครับ สามหมื่นในส่วนของบ้านในส่วนของทุนที่จะเอาไปสู้ชีวิตเอาไปรักษาป้าก็เดี๋ยวค่อยขยับขยายกัน นะคะป้าป่วยมากี่ปีแล้วคะ เจ็ดปีแล้วจ้ะ ที่หนักที่สุดคือโรคไต ที่หนักที่สุดเป็นระยะ ไตระยะสุดท้ายนะครับ
เดือนหนึ่งเขาให้ฉีดยาแค่แปดหลอด ทุกวันนี้แฟนผม ยาแปดหลอดเอาไม่อยู่ กระตุ้นเลือดไม่ได้
การของป้าจะเป็นยังไงถ้าเราไม่ให้ยา คือเลือดเนี่ยมันจะจางสิบห้าวันเหลือเลือดเหลือสิบห้าเปอร์เซ็นต์เอง ท้อ
ลุง คำว่าท้อมันสำหรับผมอย่าเอาไปใช้นะครับ
มันท้อไม่ได้ทำยังไงจะให้เขาอยู่ได้
นานที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ งั้นเป๊กถามอีกคำถามหนึ่ง
วินาทีสุดท้ายป้า บอกว่าอยากอยู่กับเขานานนาน

สวัสดี

สำหรับรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
ถือว่าเป็นอีกคู่หนึ่งเลยที่

เดี๋ยวเราจะเริ่มเกมกันในรอบนี้นะคะ

ครับมันก็เป็นตามวิถีของคนนะครับ
ผมเนาะเกิดแก่เก็บตายก็มีกันทุกคนนะครับผม
เนาะก็เห็นภาพเมื่อกี้แล้วก็
คือจั่งว่าล่ะคิดพ้อตอนแม่ใหญ่เจ้าของคือกันนะครับ
ก็ถือว่าป้ามีผัวที่ดีคนหนึ่งนะครับผม
ถึงสิบ่รวยก็ถือว่าดีนะครับผม
เป็นคนที่จิตใจดีแล้วก็ฮักเก่งนะครับผม
ก็ดีใจนำในช่วงนี้ด้วยนะครับผม
ก็เป็นกำลังใจให้ป้านะครับผม

วันนี้บนเวทีของเรานะคะ
เต๊ะได้เป็นตัวแทนของครอบครัวนะคะ
ลุงศรีแล้วก็ป้าคำศรีนะคะ
เพื่อมาสู้ให้ทั้งคู่
ได้มีวาระที่ได้อยู่ด้วยกันมากยิ่งขึ้น
ทำให้รักแท้ของคู่นี้ได้มีเวลาเพิ่มมากยิ่งขึ้นบนเวทีของเรา
มาถึงเพลงนี้ครับเพลงที่สามนะครับ
มูลค่าสี่หมื่นบาท
อินโทรเพลงที่สาม มาเลยครับ

ถ้าหยุด ไม่เสี่ยง

ฟังอินโทรไปแล้วนะครับสำหรับเพลงที่สามนะครับ
มูลค่าสี่หมื่นบาทคุณเต้ครับ สู้หรือหยุดครับ
ตัวช่วยเหลืออีกหนึ่งแผ่นป้ายนะครับใช้หรือไม่ใช้ครับ

เลือกไปแล้วนะฮะคุณเต๊ะครับคือแผ่นที่หนึ่ง
ร้องผิดได้หนึ่งคำกับแผ่นที่หกเปลี่ยนเพลง
ตอนนี้ก็เหลือแผ่นที่สอง สาม สี่ ห้าแผ่นไหนครับ
สามครับผม สามนะครับ
แผ่นที่สามนะครับตัวช่วยนะครับก็คือ
เพลงเก่งของคุณครับ
นี่ สาธุ

บาท สมาธิ
พร้อมเพลงพร้อม
ร้องได้ให้ล้านเพลงที่สาม

ย้อนเหตุผลคือเฮาสองคนมันบ่เข้าใจกัน
แรกแรกไอ้กาอยู่ได้บ่ได้คิดอีหยัง
ผ่านไปนานๆหัวใจอ้ายนั้นเริ่มห่วงหา
ว่าสิขอคืนดีแต่เสียทีน้องรับคนใหม่เข้ามา
นอนเสียดายเวลาน้ำตาอ้ายมันก็ไหลซึมซึม
น้องก็คงสิลืม แต่ว่าอ้ายบ่ลืมมันฮักเติม
พ้นใจของอาย ตอนคบกันได้ยอมรับว่ามันเบื่อ
พอเลิกกันไปแล้วเหลือใจเจ้าของ
ว่าเป็นหยังคือปล่อยให้
น้องไปเป็นของเขา
ฮอดอยากกอดก็ได้แค่คิด

มันเตสิว่าเฮาเป็นผู้บ่าวเก่า
อยากหอมแก้มก็ได้แค่แนมเป็นสายตา
น้ำมันไหลออกตาย้อนว่าฐานะเฮาบ่คือเก่า
อายนั่งให้เป็นทุกข์ตัวน้องเป็นสุขหากันกับเขากา

ย้อนคำว่าบ่ฮักมันคืออุปสรรคของอ้ายน้อง
กะมีผู้บ่าวไม่อายกะเป็นผู้บ่าวเก่า
น้องบ่ได้ไปไสยังอยู่ในใจอ้ายคือเก่า
เพราะน้องเศร้าฮักกันแล้ว
ร้องได้ให้ล้าน
ลูกทุ่งสู้ชีวิต